แต่ปรากฏว่าทำให้เขาเสียโฉม

ห้าพันเก้า จะไปฉีดเท่าไหร่ก็ได้เดือนนึงเนี่ยในภายในหนึ่งเดือนเนี้ย

เดี๋ยวก่อนล่าสุดเนี่ยออยเขาออกมาบอกเองว่า

ฉีดออยยังไม่รับรองก็คือถือว่ายังผิดกฎหมาย

ตำรวจก็เข้าไปควบคุมตัวนะคะ
ภายในคลินิกแห่งนี้ที่ลาดพร้าวร้อย
คุณผู้ชมตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.
ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาเข้าไปเลยค่ะ
ลาดพร้าวร้อยสิบห้ามีคลินิกเสริมความงามแห่งนี้
เขาเข้าไปเพราะว่ามีผู้เสียหายหลายรายเลย
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าคลินิกนี้เนี่ย
พอไปฉีดเหมือนแบบปรับรูปหน้าให้หน้าเล็กให้หน้าเรียวอะไรแบบนี้
แล้วหน้าเขาบิดเบี้ยวเสียโฉมเขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไง

ล่อซื้อว่าเดี๋ยวจะเข้าไปใช้บริการนะอะไรแบบนี้นะ
พอไปถึงคลินิกเขาบอกเขามีบุฟเฟ่๕๙๐๐
ฉีดผิวขาวแบบเท่าไหร่ก็ได้ภายในหนึ่งเดือน
คลินิกนี้ไม่มีใบอนุญาตคุณผู้ชม
คนฉีดไม่ใช่หมอด้วยแล้วก็ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย

มีลูกค้าอยู่เจ็ดคนรอรับบริการ อยู่ อุ๊ยเยอะนะ
ไม่น้อยเลยแล้วมีผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเนี่ย
เขาเป็นผู้ช่วยแพทย์ฉีดสารแบบนี้มานานแล้ว
แล้วเขาก็เลยเนี่ยมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่เจ้าที่ก็เฉลยเปิดตัวแล้วว่า
ไม่ได้จะมาฉีดไม่ได้จะมาอะไรหรอกก็ต้องมาจับกลุ่มพวกคุณ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะคะ ได้ร้องมายัง บก.ปคบ.ของเรา
สถานพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลนะครับ ส่วนวิธีการฉีดสารของเหลวไม่ว่าวิตามินซีหรือฟิลเลอร์อะไรโบท็อกอะไรก็ตามนะครับ ในพวกผู้กระทำผู้ให้ฉีดนะครับก็จะผิด
เวชกรรมโดยไม่ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมครับ เนี่ยค่ะ
ต้องนำตัวไปดำเนินคดีสองคนนะคะนางสาวพรพันธ์แต่งตั้ง
นางสาวฉัดชยาจงอยู่สุขซึ่งเป็นเจ้าของคลินิก
ก็ต้องควบคุมตัวไปพร้อมของกลางทั้งหมด
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่าในช่วงปีใหม่นี้ล่ะ
เชื่อว่าสาวเนี่ยอยากสวย

เราเป็นผู้หญิงเราเข้าใจทุกคนทุกคนก็อยากสวยเนาะ
จริงคือมันสิ้นปีปีใหม่ฉันจะได้สวยพอดีไง

คุณผู้ชมจริงแล้วทำสวนไม่ใช่เรื่องผิดนะ
แต่ต้องเลือกคลินิกที่เขามีใบอนุญาตถูกต้อง
ต้องคุณหมอที่เป็นคุณหมอตัวจริงไม่ใช่หมอเถื่อน
เพราะมันอันตรายจริงคุณผู้ชมมันถึงขั้น
คือแทนที่จะสวยหน้ามันจะเสียโฉมผิดรูปบิดเบี้ยวเนี่ย

คือจากธรรมดาอาจจะไม่ได้สวยมาก
อาจจะสมมุติหน้าตาธรรมดาอยากจะสวยขึ้น
แต่ถ้าหวังสวยแบบราคาย่อมเยาว์เกินไป
หมอไม่ใช่หมอจริงจากที่หน้าตาธรรมดาเนี่ย ค่ะ

ไปดูข้อมูลได้ในเว็บไซต์ของแพทยสภา เออ
คือเราเคยทำข่าวเรื่องแบบนี้เนี่ยเยอะค่ะคุณผู้ชมบ่อยมีตลอด
ทยศภาเขาบอกว่าไปดูรายชื่อคุณหมอ
เว็บไซต์ว่าคนไหนหมอจริงหมอไม่จริงเนี่ยเขามีหมด
เช็คได้ตรวจสอบได้คลินิกไหนเถื่อนไม่เถื่อน
ตรวจสอบได้อย่าไปดูที่ว่าราคาถูกแล้วเราไปทำนะ

อย่างน้อยตรวจสอบก่อนเชื่อว่าบางครั้งมันก็ปากต่อปาก
ด้วยแบบเพื่อนไปทำมาแล้วบอกว่าเอออันนี้มันดีนะ
มันต้องตรวจสอบจริงเรื่องพวกนี้เพราะว่า
มันเข้าร่างกายเราไม่ได้เข้าร่างกายคนอื่น
ถ้าเสียก็เสียที่เราไม่ได้เสียที่คนแนะนำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ก็เตือนกันไว้สำหรับใครอยากจะสวยนะ

จริงคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เทรนด์ผิวสีเข้มกำลังมานะ
ใช่จริง ดาราหลายคนไปอบผิวเลยนะ

บอกว่าผิวเข้มถ่ายรูปเมื่อไหร่ยังไงก็ขึ้น

ทีมงานนี่หน้าผิวเข้มเลยนั่งยิ้มใหญ่เลย
นั่งหัวเราะเห็นแล้วฉันผิวเข้มฉันสวย
จริงๆแล้ว ใช่คือสิ่งที่มีจริงๆมันสวยนะคะ ถ้าถ้าเรา จริงๆจริง
เราดูแลตัวเองคือดูให้มันสวยแบบเปล่งปลั่ง
ดูแลตัวเองให้ดีสวยทุกคนสวยหมดจริง